เพื่อคัดค้านเรื่องของพระราชบัญญัติการกระทำผิดเกี่ยวกับเรื่องของคอมพิวเตอร์
วันจะเป็นการคุกคามสิทธิเสรีภาพของประชาชนนะครับ
ด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ที่เกรงว่าจะไปกระทบต่อสิทธิเสรีภาพของประชาชน
ในการแสดงความคิดเห็นแล้วก็การแสดงออกผ่านสื่อออนไลน์ต่อประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติครับ
โดยมีนางวรารัฐอติแพทย์นะครับเป็นเลขาธิการสนชเป็นผู้รับเรื่องเอาไว้
พร้อมเสนอให้มีการทบทวนมาตรา สิบสี่ ที่ผู้ใช้เป็นเครื่องมือในการฟ้องหมินประมาท
ซึ่งแม้กรรมธิการจะปรับแก้ไขแล้วแต่ว่ายังไม่มีความชัดเจน
แล้วก็มีบางถ้อยคำที่เป็นปัญหาในการตีความนะครับ
จากนี้เรื่องของการนำเข้าข้อมูลเท็จ
ก็เป็นเนื้อหาใหม่ที่เพิ่งจะเกิดขึ้น
แต่ว่าไม่ได้มีการเขียนรายละเอียดเอาไว้อย่างชัดเจน
ซึ่งอาจจะถูกตีความให้เกิดการกันกรอง
หรือว่าการกันแกล้งและก็คุกคามสิทธิส่วนบุคคลได้ครับ

อยู่ในชุดของกฎหมายความมั่นคงดิจิทัล
ซึ่งเคยเรียกร้องให้มีการปรับแก้
แล้วก็ผ่านมา หก องค์กรเครือข่าย
แต่ว่าไม่มีการตอบรับนะครับ

แต่หากสนชยืนยันผ่านร่างกฎหมายนี้

และขอให้รัฐบาลถัดไปในการแก้เนื้อหาให้เหมาะสม

ร่างพระราชมัญญัติว่าด้วยการรักษาความมั่นคง

ที่กำลังอยู่ในขั้นตอนของการพิจารณา

หากมีเนื้อหาไม่เหมาะสมก็จะมีการคัดค้านนะครับ

เป็นวันพรุ่งนี้แทนครับ ซีโมเดลลิ่งเนี่ย ไม่อยากพลาดชมรายการชัดข่าวเที่ยงกด subscribe ไทยรัฐทีวีที่นี่เลยครับ แล้วมาอัปเดตข่าวเด่นประเด็นต่อเนื่องกับชัดข่าวเที่ยงรวมทั้งชมรายการดีๆอีกหลายรายการจากทางไทยรัฐทีวีนะคะ